เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่
ครับ ทางนี้นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ได้เซ็นสัญญา ห้า ปี
อยู่กับโอเอชลูเว่นทีมในลีกพร็อกซิมุสลีกนะครับ
หรือว่าทีมในระดับดิวิชั่นสองของประเทศเบลเยี่ยม
โดยกวินนั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะรายใหม่รายแรกนะครับ
ที่ทีมโอเอชลูเว่นนั้นคว้าตัวมาร่วมทีม

เท่าที่สโมสรเคยเซ็นสัญญาเรียกตัวนักเตะมาร่วมทีม
และเขาก็จะสวมเสื้อหมายเลขสิบหกลงสนามนะครับ
อย่างไรก็ตามครับล่าสุดลูเฟ่นนั้นเพิ่งทำสัญญายืมตัว
ซามีเคอรี่กองกลางชาวฝรั่งเศสของทีม
โลเคอเรนทีมในลีกสูงสุดมาเล่นด้วยเพิ่มเติมอีกนะครับ
ส่วนทางด้านทาวินมหาจินดาวงหนึ่งในสี่ดาวรุ่งไทย
จากโครงการฟ็อกฮันต์ในทีมลูเว่นนั้นจะเป็น
ก็โพสต์ต้อนรับรุ่นพี่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมหลังจากเดินทางมาถึงในค่ำคืนนี้
ในช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมีเกมลงแข่งขันด้วยนะครับ
จะเปิดบ้านพบกับอุนิยงแซงชิลัวทีมอันดับห้าที่มีเก้าคะแนนเท่ากัน
คาดว่าเกมในค่ำคืนนี้ก็จะมีการเปิดตัวกวินก่อนที่จะมีเกมการแข่งขันด้วยนะครับ